และช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศแล้วก็สถานการณ์สดๆกันอีกครั้ง
ที่บริเวณอนุสาวรีชัยสมรภูมิบริเวณกลางอนุสาวรีชัยสมรภูมิเลยนะคะ
คุณภูริพัฒน์บุญนินพร้อมแล้วอยู่ตรงนั้น
เชิญเลยค่ะคุณภูริพัฒน์ค่ะ เชิญค่ะ
คุณผู้ชมครับมาติดตามบรรยากาศที่บริเวณใจกลางของอนุสาวรีชัยสมรภูมินะครับ
จุดที่ผมยืนอยู่ณขณะนี้คือบริเวณถนนของอนุสวรีชัยสมรภูมิ
ด้านหลังของผมคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าตอนนี้เริ่มมีกลุ่มนักเรียนนักศึกษา
รวมถึงมวลชนบางส่วนนั้นลงมาบริเวณพื้นที่กลางถนนแล้วเป็นที่เรียบร้อย
ทำให้มีการปิดถนนบริเวณวงเวียนตรงส่วนนี้แล้ว
แต่บริเวณด้านข้างนั้นรถยังสามารถสัญจรผ่านไปมาได้
แต่ก็ค่อนข้างติดขัดนั่นเองนะครับ
เหนือจากบริเวณของกลางถนนอนุสวรีชัยสมรภูมิแล้วคุณผู้ชมครับ
โดยแกนนำที่อยู่พื้นที่นี้และแก่กาดอาสานั้น
จากภาพเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่อยนะครับว่ามีกลุ่มมวลชนนั้นอยู่เป็นจำนวนมาก
ที่ยังคงเกาะรั้วอยู่บริเวณดังกล่าวนะครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งนอกเหนือจากจุดนี้แล้วคุณผู้ชมครับ
บริเวณพื้นที่โดยรอบของเกาะกลางอนุสวรีชัยสมรภูมิ
เกาะพญาไทยเกาะดินแดงเกาะราชเทวีเกาะพระหลโยธิน
มีมวลชนบางส่วนนั้นเกาะกลุ่มบริเวณดังกล่าวแล้ว
แต่ยังไม่มีการเข้ามารวมกลุ่มบริเวณนี้ให้เต็มพื้นที่
คาดว่าจะอยู่ในเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาของวันนี้นะครับ

แม้ว่ากลุ่มมวลชนจะมีการปิดถนนบริเวณตรงจุดนี้แล้ว
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีรถพยาบาล
หรือรถของคนที่ต้องการที่จะไปโรงพยาบาลนั้น
ก็จะมีการประกาศให้กลุ่มมวลชนนั้น
แหวกทางให้กับรถพยาบาลที่จะเข้าสู่โรงพยาบาลได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ

ยังไม่มีความคืบหน้าในเรื่องของการระดมคนที่จะมีการรวมกลุ่มกันตรงนี้
แล้วจะเคลื่อนที่ไปยังธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
ซึ่งต้องรอการประกาศของแกนนำชัดเจนในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันนี้
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ